มาค่ะคุณผู้ชมมาดูปลาไหลสีทอง

เตรียมกระดาษเตรียมปากกาให้ดีเชียว
ในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ

ใช่นวลเนียนเลยค่ะคุณผู้ชม
ตัวนี้ยาวสี่สิบห้าเซน

เลี้ยงเอาไว้ในพื้นที่บ้านนางแลง

กบินบุรีปราจีนบุรีนั่นเอง

ของอายุห้าสิบสี่ค่ะอุ้ยเลขมันมีความสัมพันธ์กันหรือเปล่านะ
คุณลุงคำภูลเขตภูเจริญค่ะเล่าให้ฟังว่า
ลุงเนี่ยนะดักปลาไหลขายมาสี่สิบกว่าปีแล้วหนูเอ้ย
ยังไม่เคยเห็นปลาไหล่สีทองแปลกแบบนี้เลย
นี่แหละตัวแรกลุงคิดว่าน่าจะนำโชคมาให้ลุงแน่
ชาวบ้านที่เขารู้ข่าวเนี่ยก็มาขอดูลุงขอดูหน่อย
แล้วนี่ค่ะก็ตีเลขกันบางคนบอกว่าเดี๋ยวจะเอาความยาวนะ
จะเอาน้ำหนักนะจะเอาอายุลุงด้วยอะสี่ห้าห้าสี่
เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงเลขกันนะคะ ครับ
แม่นี่กลายเป็นสัตว์ประจำตัวพี่น้ำแข็งมาแล้วนะ
ปลาไหลนะปลาไหลทองนะ
กลัวกบใช่ไหมกลัวกบใช่ไหม
ตัวนี้กลัวป่ะช่วยเขาขยับเครื่องซักผ้าหน่อยดิ ตัวอะไร

ดูดูดูดู เออ

เฉย เฉย อ๋อนี่เฉยๆ นี่

นับดูแล้วคุณผู้ชมไม่ต่ำกว่าสิบตัวโอ้โห

ไต่ขึ้นผนังหนีเกาะที่เครื่องซักผ้านี่แหละฮะ
แล้วก็มีไข่ตุ๊กแก่ที่ยังไม่ฟักด้วยนะ

บ้านเจ้าของคลิปอยู่เพชรชบุรีครับบอกว่าตอนเห็นเนี่ย

เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจ นะฮะก็เลยเอาใบไม้นะครับของโปรดของน้องเต่าอาญาเนี่ย มาวางไว้หน่อย มาวางไว้เพื่อล่อให้น้องเนี่ยเดินมาเอาเดินเป็นเลขอะไรบ้าง เห็นไหมตอนแรกเขาเดินไปเลขหนึ่ง อ่าแล้วก็ครั้งที่สองคือจะเอาเลขกลับมาวางเหมือนเดิอา เออ มนะ แล้วก็เดินไปเลขที่เลขสี่ แล้วครั้งที่สามก็เดินกลับไปที่เลขหนึ่งอีกที ครับ เออ หนึ่งสี่

คุณผู้ชมก็ลองเอาไปผสมปนเปกันดูนะครับค่ะ